มาดูเรื่องของการเรียกหักค่าหัวคิว
สำหรับสถานประกอบการที่พักและโรงแรม
ที่ก่อนหน้านั้นมีการเปิดเผยออกมา
จากทางสถานประกอบการที่พักที่ชนบุรี
เขาบอกว่ามีคนมาเรียกหักหัวคิว
เป็นเจ้าหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุข
ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมฮะมีข้อมูลอัปเดตล่าสุด
คนที่มาเรียกหักหัวคิวมีจริง
แต่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของหน่วยงานใดทั้งสิ้นนะครับ
ตัวอักษรชื่อย่อพอผ่าน

เจ้าหน้าที่เขาออกมาให้ข้อมูล
แล้วก็บอกว่าเป็นข้อมูลที่ถือว่าชัดเจนพอสมควร

ว่ามีกระบวนการใครที่เกี่ยวข้องบ้าง
แต่เขาก็ยืนยันบอกไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
เมื่อวานนี้พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ

ผลการสอบสวนการเรียกรับผลประโยชน์

ที่จะใช้เป็นสารที่กักตัวกลุ่มเสี่ยงโควิด สิบเก้า

คือการจัดพื้นที่ที่จะให้คนไทยที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ

ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ที่ทางรัฐกำหนดนะคะ
ใช่ฮะแล้วก็หลังมีการขอความร่วมมือ
จากโรงแรมของภาคเอกชนเขาแล้วก็โรงแรมต่าง

เพราะช่วงโควิดสิบเก้าบางที่เปิดโรงแรมไม่ได้
เอาอย่างนี้ดีกว่าเพื่อเป็นประโยชน์ในการกักตัว
ก็เลยขอให้ทางรัฐใช้โรงแรมของพวกเขาได้
แต่ทางรัฐเขาก็จะมีค่าใช้จ่ายให้โรงแรมนะครับ
บาทต่อ๑คนต่อ๑คืน
สำหรับผู้ที่มากักตัวทางโรงแรมก็จะได้เงินส่วนนี้ไป
ทีนี้ครับมันก็เลยมีคนที่ไปเรียกรับผลประโยชน
ด้วยการไปบอกว่าถ้าโรงแรมคุณอยากเป็นสเตจควารันทีน

อยากมีรายได้ไหมในช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้
ได้เดี๋ยวเรารู้จักกับผู้ใหญ่ของสบคด้วยซ้ำ

ถ้าท่านได้ท่านได้รับเงินของคนที่มาสเตจควารันทีน
บาทต่อคนนะครับต่อคืนก็เป็นรายได้ของท่านแล้ว
แต่ต้องจ่ายค่านี่มาก่อน
แปะเจี๊ยหัวคิว แปะเจี๊ยหัวคิวใต้โต๊ะมา สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยเรื่องนี้นะฮะ ค่ะ
ทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกได้รับรายงาน

ผลการสอบสวนยังไม่พบว่ามีข้าราชการหรือบุคคลใกล้ชิดนักการเมือง
เกี่ยวข้องกับการเรียกเก็บค่าหัวคิวโรงแรม
พบเพียงการกระทำของบุคคลเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นบุคคลไม่กี่คน
ทางนี้ต้องให้ทางกระทรวงสาธารณสุขไปแจ้งความ
เพราะถือว่าเป็นเจ้าของหน่วยงานที่ได้รับความเสียหายครับ
รายงานมานะครับเรายังไม่พบนะครับว่ามีความสัมพันธ์กับใคร ก็เป็นลักษณะเป็นบุคคลธรรมดามากล่าวอ้าง ยังยังไม่พบนะครับยังไม่พบแต่ก็ยืนยันนะครับว่าถ้าการสืบสวนสอบสวนเนี่ยไปถึงใครไม่ว่าจะเป็นใครก็ดำเนินคดีทุกคน อ่าเนี่ยแหละครับ
ซึ่งทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
ก็บอกแบบนี้เลยขู่ไว้เลย
ถ้าใครกระทำผิดมีขบวนการมีใครเกี่ยวข้องบ้าง
ก็ดำเนินการทุกคนเลยนะครับ
จากการสอบสวนสืบสวนเบื้องต้นเนี่ย
ทราบชื่อว่านายโต้ง
มีอักษรชื่อพอผ่าน

เพื่ออนุมัติศาลจับกลุ่มทั้งหมดสองคดี

ก็คือพยายามที่จะไปติดต่อกับโรงแรมในพัทยา
แล้วก็มีการเรียกเก็บค่าหัวคิว

ซึ่งบุคคลดังกล่าวชื่อโต้งอักษรย่อพอพาน
แอบอ้างว่าเป็นผู้แทนจากกระทรวงสาธารณสุข
และเป็นตัวแทนจากกระทรวงกลาโหมด้วย
คือถ้าไม่สาธารณสุขนะผมก็มาจากกลาโหมนี่แหละ
ก็ไปแอบอ้างแบบนี้จนทำให้มีคนหลงเชื่อ
ฝากนะฮะว่ามีใครถ้าไปแอบอ้างทำให้เสียชื่อเสียง
เข้าแจ้งความได้ทุกที่ทุกคนเลยนะครับ
จะดำเนินการให้ถึงที่สุดเลยนะครับ